คุณผู้ชมมาดูเรื่องของผู้อำนวยการกับนักเรียน
คราวนี้เป็นเรื่องของการซื้อบริการค่ะ

ก็มาแถลงจับอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อุดรธานีพร้อมกับพวก
ที่มีการซื้อขายบริการเด็กนักเรียนนะคะ
นี่แหละค่ะที่ห้องประชุมกองบังคับการ

ผู้บังคับการกองบังคับการปราบรามการค้ามนุษย์

ปฏิบัติการทลายเครือข่ายค้าประเวณีเด็ก
ค้ามนุษย์และช่วยเหลือเหยื่อ
ในพื้นที่อำเภอกุมภาวะปี
พร้อมกับสอบสวน สี่ ผู้ต้องหานะคะ
นั่นก็คือนายเดือนเทพประชาอายุ หกสิบห้า ปี
ในเดือนเป็นอดีตผอโรงเรียนแห่งหนึ่ง

ข้อหาที่เขาโดนข้อหาคือกระทำชำราวเด็กสามคน
แล้วก็นำเด็กทั้งหมดไปในการค้ามนุษย์
คนที่สองก็คือนายเหงินอารีสาสุกอายุหกสิบสองปี
ข้อหากระทำชำราวเด็กสองคน

รวมถึงนางกระหนกวันพิทักษ์วาปี

คือนายพรเทพพนมพรอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
ข้อหากระทำชำราวเด็กก็มีโทษค่ะ
จำคุก สี่ถึงยี่สิบ ปี
หากเกิดขึ้นต่างกรรมต่างวาระ
ก็อาจจะต้องรับโทษสูงสุดก็คือ ห้าสิบ ปีนั่นเอง
สำหรับผอเดือนเคยเป็นข่าว

คุณผู้ชมถ้ายังจำกันได้ช่วงเดือนมกราคม
เพราะว่ามีเด็กนักเรียนมาร้องผ่านทางเพจแหม่มโพดำ

เตือนเพื่อนนักเรียนคนอื่นให้อยู่ห่างจากพอคนนี้
เพราะว่าผอมีพฤติกรรมล่อลวงเด็กนักเรียน

คือใครอยากได้เงินโทรมาหาผอได้เลย
แล้วก็มีสื่อมวลชนนำเสนอข่าว
นักเรียนก็ยืนยันข้อมูลนี้ว่ามันเป็นแบบนี้จริง
แต่ก็ไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีเอาผิด
เพราะว่าเด็กเองยังไม่ได้ตกเป็นเหยื่อ

แต่ถึงแม้ว่าเรื่องจะเงียบไม่ได้อยู่ในพื้นที่สื่อ

จนล่าสุดนำมาสู่การจับกลุ่มแล้วก็มีการแถลงข่าวคดีนี้นะคะ